มาดูความคืบหน้าอีกหนึ่งคดีนะคะเป็นคดีที่หลานของบิ๊กตำรวจท่านหนึ่งเนี่ย
ก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์สองยายหลานในบ้านพักพื้นที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
วันนี้ตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วก็ต้องเอาตัวไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพในจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ ญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนมายืนรอเลยค่ะ รอ รอเจอตัวแล้วก็ด่าสาบแช่งและพยายามที่จะฝ่าวงล้อมของตำรวจ
ไปรุมประชาธรรม ตำรวจสภ.หล่มสักพร้อมด้วยตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์และตชด.
กว่า หนึ่งร้อย นายควบคุมตัวนายวัชรพลศรีมาหรือว่าโฟอายุ ยี่สิบ ปี
นายโฟคนนี้เป็นหลานของพลตำรวจท่านหนึ่งระดับชั้นในพลเลยนะคะ
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากที่นายโฟก่อเหตุใช้อาวุธมีดฆ่าชิงทรัพย์นางสนมเกษร
อายุ ห้าสิบหก ปี และเด็กชายอัธโกวิทมนทาจันทร์อายุ สิบเอ็ด ปี
สองคนนี้เป็นยายหลานกัน และก็ถูกฆ่าเสียชีวิตในบ้านพักในอำเภอหล่มศักดิ์
เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะขออภัยนะคะ
ช่วงเช้ามืด ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ท่ามกลางญาติของผู้เสียชีวิตและชาวบ้านกว่า เจ็ดสิบ คน
ที่มามุงดูการทำแผนโกรธแค้นตะโกนด่าทอตำรวจวางกำลังคุ้มกันอย่างแน่นหนา
แล้วก็เอาเสื้อเกราะกันกระสุนแล้วก็หมวกกันน็อกมาใส่ให้ในโฟด้วย
วันเกิดเหตุช่วงของการทำแผนเขาก็ต้องบรรยายไปด้วยว่าเขาทำอะไรเนี่ยนะคะ
บอกผู้ต้องหาตอนแรกเลยเสพยาบ้าอยู่ที่บ้านเพื่อนอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
ทีนี้มีอาการมืนเมาก็เลยขอยืมรถจักรยานของเพื่อนแล้วก็ไขควง
ยืมไปบอกว่าจะนำไปซ่อมรถจักรยานยนต์ที่เสียอยู่
จะขี่ไปดูรถจักรยานยนต์ของตัวเองหน่อยที่มันเสียอยู่มันเป็นยังไงบ้าง
เมื่อขี่รถจักรยานมาถึงบ้านของนางสนมผู้ตายขออภัยนะคะ
เห็นประตูรั้วล็อกอยู่คิดว่าไม่มีคนอยู่ด้านใน
จึงปีนเข้าไปนอนเล่นที่เปรย์หน้าบ้าน จากนั้นได้ใช้ไขควงงัดหน้าต่าง
แล้วก็ปีนเข้าไปด้านในไปรื้อไปค้นหาทรัพย์สินแต่ทีนี้ตอนนั้นนางสนมตื่นขึ้นมาเห็นพอดีค่ะ
ผู้ต้องหาก็คือในโฟจึงพยายามใช้มือปิดปากนางสนม
ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่เด็กชายอัธโกวิทหลานชายตื่นขึ้นมาเห็นเหมือนกัน
นายโฟก็เลยใช้มีดหวังจะข่มขู่แต่ถูกนายโฟเนี่ยแย่งแล้วก็ไปฟันตามร่างกายหลายครั้ง
แล้วก็แทงเข้าที่ลิ้นปี่จนเสียชีวิตทีนี้พอยายเห็นหลานถูกแทงเสียชีวิต
พยายามจะวิ่งหนีไปที่หน้าบ้านนะคะแต่ว่าก็ถูกฟันเข้าที่แขน
แล้วก็ตามไปกระหน่ำแทงที่ลำตัว สี่สิบ แผลค่ะ เสียชีวิตคาที่
หลบหนีไปกระทั่งถูกจับกลุ่มตัวได้
หลังจากช่วงชุนละมุนการทำแผนเสร็จเรียบร้อย
เจ้าหน้าที่ให้ผู้ต้องหาจุดทูปขอขมาต่อหน้าภาพของผู้ต้อง
ขออภัยค่ะของผู้ตายทั้งสองคน
ซึ่งลูกและญาติพี่น้องของผู้ตายได้ตะโกนสาบแช่ง
และพยายามฝ่าวงล้อมตำรวจเข้าไปรุมประชาธรรม
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวขึ้นรถไปอย่างรวดเร็วนะคะ
ไปดูช่วงชุนละมุนกันหน่อยค่ะ
มีกำลังมหาศาลมีขนาด
หัวหน้าเพิ่นจับมาให้หอกระดีแล้วนะ
ไม่ได้เห็นเหตุการณ์เลย
แล้วเรา
ถ้าคิดว่าของมันง่ายของกูง่ายกว่ามึง
พันธุ์ตำรวจเอกทเดชกล่อมเกลี้ยงรองผู้บัญชาการ

ให้ความมั่นใจกับญาติของผู้เสียชีวิตค่ะ

แต่เรื่องนี้ไม่ส่งผลกระทบ

ซึ่งพนักงานสอบสวนจะนำตัวผู้ต้องหา
ขออำนาจศาลฝากขังที่ศาล
จังหวัดเพชรชบูรณ์พรุ่งนี้ค่ะ